หลังจากเกิดเหตุตึกแถวบริเวณหลังตลาดประชานิเวศหนึ่ง
กันศาสตร์ชั้นสูงนั้นพังถล่มลงมา
ทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะรถยนต์บริเวณโดยรอบ

ในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่นั้นเตรียมเข้าไป
หรือซากปูนนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายซากรถยนต์ที่เสียหาย
เปิดทางให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่บางส่วนนั้น
เข้าไปขนข้าวขนของย้ายออกจากตึกและอาคารดังกล่าว

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
สภาพความเสียหายของอาคารพาณิชย์ สามชั้น สิบสอง คูหา
บริเวณหลังตลาดประชานิเวศหนึ่งเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
หลังกันศาสตร์และระเบียงปูนซุดตัวถล่มลงมา
เมื่อช่วงค่ำวานนี้ส่งผลให้รถยนต์เสียหายเจ็ดคัน

ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งรื้อซากปูนและรถยนต์บางส่วน

เพื่อให้ผู้เช่าเข้าไปย้ายทรัพย์สินออกจากอาคาร
ก่อนดำเนินการรื้ออาคารทั้ง สิบสอง คูหาต่อไป
ก่อนหน้านี้สำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ได้ยกเลิกการเช่าอาคารที่เกิดเหตุ
เพื่อจะก่อสร้างอาคารใหม่ให้มั่นคงแข็งแรง
เพื่อให้ผู้เช่าออกจากพื้นที่ชั่วคราว

หากสร้างอาคารใหม่แล้วผู้เช่าเดิมมีสิทธิ์ได้พักอาศัยต่อ
ขณะที่อาคารดังกล่าวหมดสัญญาเช่าตั้งแต่ปี สองพันห้า
และได้แจ้งให้ผู้ที่พักอาศัยได้ทยอยออกหลายครั้ง
เนื่องจากสภาพของอาคารเก่าและอาจทรุดตัว

ขณะที่เมื่อสองปีก่อนสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ส่งหนังสือแจ้งเตือนเรื่องโครงสร้างอาคารไม่แข็งแรง
แต่ผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก
ด้านนายชาวลิตทรงนวรัฐผู้อำนวยการเขตจตุจักร
ออกประกาศห้ามเข้าใช้อาคารดังกล่าวโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย
ส่วนผู้เช่าที่อาศัยอยู่ในอาคารบางส่วนได้ไปอาศัยอยู่กับญาติแล้ว
ส่วนการเยียวยามีการประสานไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ในการช่วยเหลือเงินค่าเช่าที่พักชั่วคราว ครอบครัวละ สามพัน บาท
ด้านในธาราพรนิทิศหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบยอมรับว่า
ผู้อาศัยทุกคนทราบดีว่ากรุงเทพมหานครขอให้ย้ายออกตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แต่ชาวบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยจึงไม่ยอมย้ายออก
ซึ่งพวกเราไม่ได้ดื้อว่าที่จะอยู่นะครับพวกเรายินดีจะย้ายออกตลอด
แต่ก็ขอความชัดเจนจากทางสำนักงานตลาดผอมาโดยตลอดว่า
จะอะไรยังไงจนวันนี้ผอก็ให้คำมั่นแล้วว่าจะออกเป็นหนังสือรับรองสิทธิ์พวกเรา
พวกเราก็รู้สึกมีความยินดีครับ ด้านนายชัยนัทเจติยานุวัฒน์
ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครยืนยันไม่มีการเก็บค่าเช่าตั้งแต่หมดสัญญา
ส่วนกรณีที่มีการนำห้องพักไปปล่อยเช่าต่อนั้น ตามสัญญาสามารถทำได้
แต่เมื่อหมดสัญญาก็จะต้องไปดูสัญญาเช่าอีกครั้ง และหลังจากนี้จะเร่งหาบริษัทเอกชน
เข้ารื้อถอนอาคารทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้องต่อไป ตอนนี้เนี่ยเราได้ให้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้พิจารณาว่าหลังจากลื้อถอนแล้ว
พื้นที่ตรงนี้สมควรทำอะไรถึงจะเกิดประโยชน์กับชุมชนมากที่สุด
ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้คำนึงถึงตัวเงิน

เพราะกรุงเทพมหานครไม่ได้คำนึงถึงกำไรสูงสุดอยู่แล้ว
แต่คำนึงถึงประโยชน์สูงสุด
ซึ่งควรจะได้แก่ชุมชนโดยรอบนี้ประมาณห้ากิโล
นอกจากนี้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้องโดยรอบตลาดประชานิเวศหนึ่ง
เพิกถอนให้เช่าเนื่องจากอาคารเก่าแก่เช่นกัน
จากนี้ไปทางสำนักงานตลาดคาดว่า
จะดำเนินการเป็น สาม แนวทางคือ
สร้างเป็นอาคารจอดรถสร้างอาคารพาณิชย์

หรือสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ให้ประชาชนเช่าต่อไป
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน